อาชีพที่ได้รับผลกระทบหนักเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้รับการเหลียวแหล
เขาบอกแบบนี้อาชีพนักร้องนักดนตรีตามสถานบันเทิงอะไรแบบนี้
นักร้องสาวท่านนี้เป็นชาวสุโขทัย
อัดอั้นมากเธอบอกว่าตกงานมาเป็นปีแล้ว
พอไปถามหน่วยงานในพื้นที่ก็เหมือนกับโยนกันไปโยนกันมา
เธอบอกว่าเธองงเลยอะไม่เห็นได้รับการเหลียวแลเลยนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยเธออัดคลิปเอาไว้ค่ะ
นี่ค่ะคือที่เธออัดคลิปนี้นะคะ

แล้วก็เธอโดนสั่งให้หยุดร้องเพลง
ในงานอีเวนต์ที่ร้านขายของโชว์หวยที่เขามี
ให้นั่งดื่มหน้าร้านนะคะคือตำรวจมาแจ้งให้หยุด
บอกไม่ให้ร้อง บอกคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
สุโขทัยยังไม่อนุญาตให้แสดงดนตรี

อัดคลิปแบบนี้เลยระบายความในใจแบบนี้เลย
เราได้คุยกับเธอนะคะนางสาวสุธาทิพย์นิสานนท์หรือคุณใบเตย

เธอบอกว่าเธอก็พยายามถาม
ขอความเห็นใจไปที่ศูนย์นำรงธรรม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
คณะกรรมการสบคจังหวัดบอกผ่อนปลนหน่อยได้ไหม
นักร้องนักดนตรีเนี่ยร้องเพลงแสดงดนตรี
ในสถานประกอบการที่คล้ายสถานบันเทิงผ่อนปลนได้ไหม

โควิดมากี่ปีแล้วเนี่ยขาดรายได้ตกงาน
แต่ค่าใช้จ่ายหนี้สินเพียบเลยนะคะ

ใช่โดนแรกจนตอนนี้ก็ยังโดนอยู่
บอกว่าพอไปขอศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยดูให้หน่อย
ไปคุยกับทางสาธารณสุขสุโขทัยว่าดูให้หน่อย
แต่เขาก็โยนว่าอุ้ยนู่นไปถามทางฝ่ายปกครองนู่น
แต่ฝ่ายปกครองก็บอกว่าไม่ใช่ต้องไปถามสาธารณสุข

บอกว่าสุดท้ายได้รับคำตอบมาว่า
ให้รอถึงสามสิบมีนาคม

สบคจังหวัดนะคะ อืม ให้ ตั้งแต่รอบแรกเราก็จะโดนก่อนเขา โดนตกงานก่อน อะไรก่อนทุกอย่างเลยค่ะการเยียวยาก็ แทบไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยเข้าไปคุยกับสสจค่ะ แล้วคราวนี้คำตอบที่เราได้เขาบอกให้เรารอจนถึงวันที่สามสิบ แล้วเรารู้สึกว่าเรารอไม่ได้
แล้วตำรวจมาสั่งหยุดแล้วเขาก็ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยโอเคกับเราเลย
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นคำสั่งจังหวัดนะว่าห้ามมีดนตรี
เราเลยมีคำถามกลับไปว่าอ้าวแล้วนักดนตรีผิดอะไร
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สุชาติธีคสุขนะคะก็บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสุโขทัยในวันนี้เนี่ย
มีแนวทางในการผ่อนปรนการแสดงดนตรีสดในร้านอาหารค่ะ
เบื้องต้นให้ทางร้านอาหารและร้านจำหน่ายเครื่องดื่ม
สามารถจัดให้มีการแสดงดนตรีภายในร้านได้
ดังนั้นนักดนตรีนักร้องพนักงานเจ้าของร้านอาหารก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ที่กำหนด
ผู้เข้าใช้บริการก็ต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มต้องมีการ
ตรวจ เอ ที เค คณะกรรมการกำลังพิจารณากันอยู่นะคะเห็นว่าจะมีการประกาศวันนี้เลยมั้งไม่ก็ภายในสัปดาห์นี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนปรนที่ว่านี้นะคะ
ไม่ต้องรอถึงสามสิบมีนาคมแล้ว สำหรับสุโขทัยนะ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องใบเตยยังไงลองถามเขาทาง ทางสสจจังหวัดได้ไหม
นะคะว่ามีคำสั่งออกมายังไงแล้วนะคะ ถ้าเขาให้ไปถามฝ่ายปกครองก็บอกว่า
เอางั้นไปหาท่านรองผู้ว่าเลยก็แล้วกัน บอกมาถามพี่อุ๋ยก็ได้ค่ะ
เพราะว่าพี่อุ๋ยสั่งทีมข่าวไปถามรองผู้ว่ามาให้ละ ท่านสุชาติคีขสุขบอกนี่
ไปร้องเพลงกันได้แล้วนักดนตรีนักร้อง ใช่แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการนะ
ฉีดวัคซีนเอทีเคอะไรก็ว่ากันไปส่วนสอบคอชุดใหญ่พรุ่งนี้ประชุมนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันจะมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องสงกรานต์ อืม ใช่ค่ะ